แซ่บว่ะ แซ่บ
พูดถึงเมื่อคืนใช่ป่ะ คือ
คือผมไม่ได้ชมคนที่มีประวัติ

แต่ผมชมเธอผมชมเธอในการให้สัมภาษณ์
ความฉะฉานความมั่นอกมั่นใจใช่ไหม
ภาษาเดี๋ยวนี้เขาเรียกอะไรนะไม่ตายใหม่
เออไม่ พี่ถามหนูมาได้เลยค่ะหนูพร้อมตอบมากเลย

โอ้โหแล้วแบบว่าตอนแรกบอกว่าน่าจะให้สัมภาษณ์ครั้งเดียวไหม

ไม่แล้วจากนี้เธอบอกไงจนตอกแล้ว
ยังไงจะสู้เพื่อความเป็นธรรมของผู้ หญิงตัวเล็กของเธอใช่
แต่ประโยคแรกเลยเออมินนี่มินนี่พร้อมจะเปิดหน้าไหมคะ

เอาล่ะมาดูความแซ่บของเธอครับคุณผู้ชมฮะ
ข้อมูลเธอก็แซ่บด้วยถ้าเป็นเรื่องจริง
ช่วงค่ำที่ผ่านมาครับนางสาว
ธัญนันหรือมินนี่อายุยี่สิบหกปีไปกับทนายของเขา
มินนี่เนี่ยครับมาชุดเขาบอกน้ำแข็ง
ชุดนี้เขาเรียกชุดทรงเกาหลีเหรอ
ชุดทรงเกาหลีนะลงมาจาก อ่า โอ้เจ้าแม่เว็บพนันลงวีออสมาว่ะ เลย อ๋อ
เออมาวีออสสีเงินว่ะนะที่หน้ากองบังคับการตำรวจนครบานห้า
เพื่อขอนะครับมาให้การในฐานะพยานคดีนายตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะฮะ
แต่เนื่องจากมันหมดเวลาทำการตำรวจก็มาพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะ
มินนี่เปิดใจเลยอยากรู้เรื่องอะไรคุณผู้ชมเรื่องแรกอยากรู้เรื่องอะไรครับ
รองหนึ่ง อืม อะรองหนึ่งอะรองหนึ่งที่ จัดให้ เปิดใจถึงความสัมพันธ์กับรองหนึ่งเออ
ระบุว่าเจอกันครั้งแรกปี สองพันหกสิบสาม แล้วก็ห่างกันไป
แล้วก็มาเจอกันอีกทีต้นปีนี้เนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย
และมีการคบหา คบหากันในช่วงสั้นๆจนมาทราบว่าอ้าวรองหนึ่งมีครอบครัวนี่นะ
เอาแล้วจากนั้นยังไง อ๋อ ก็ห่างอีก ก็ห่างกันไปอีกดอม
แล้วยืมเงินอะ ลองหนึ่ง จริงไหมเอายืมเงินก็
ก็คนเขาเคยรู้จักกันก็ยอมยอมรับว่าเคยโอนเงินให้รองหนึ่ง

แล้วเวลายืมไปคืนไหมคืนไหม
ในรายงานบอกไม่ได้คืนนะแต่ว่าอ้าว
นอกจากนักข่าวจะเงินเดือนน้อยแล้วนะ มินนี่บอกตำรวจเงินเดือนน้อย ค่ะ
ก็เลยให้ยืมเงินลองฟังเสียงหน่อยฮะ
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ
อันนี้หนูคอนเฟิร์มว่าไม่มีไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน
ครับ แล้วสถานะจริงๆยังไงคะ
สถานะจริงก็สนิทกันคบหากันค่ะ

ก็คนคบหากันในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ

มีการโอนให้กันเรื่องอะไรบ้าง
ก็เหมือนก็มีพี่เขายืมเงินปกติค่ะ
ยืมเงิน คืนบ้างไม่คืนบ้าง
คืนบ้างไม่คืนบ้างพี่เบิร์ต
ยืมเงินปกติแล้วก็คืนบ้างไม่คืนบ้าง

ดอม เคยเคยคบหากันในช่วงระยะเวลาหนึ่งกับใครไหม ครับ ก็ จะยังไงดอมจะ ให้ตอบแทนหรือจะยังไงนะเออ เอออ๋อ เอาเอาเออ ดอมนึกในใจอะคุณผู้ชมถามทำไมอะมินนี่ มันขึ้นอยู่ว่าระยะเวลาหนึ่งเนี่ยนานแค่ไหนไงมันต้องมีอยู่แล้วกันทุกคน เออ เออ

อ๋อ เขาอยู่เขาเป็นเขาคือกับฉันตามที่เล่าเมื่อกี้นะแล้วมองว่าคดีนี้นะครับอาจจะมีความพยายามใช้เธอเป็นเครื่องมือครับคุณผู้ชมเชื่อเธอหรือเปล่า นะเชื่อเธอหรือเปล่าอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นมินนี่แล้วก็ทนายความนะครับก็ไปอืม ค่ะ

หาเมฆนะครับเพื่อให้การไว้เป็นหลักฐานย้ำสื่อว่าจะตอบทุกคำถามจะตอบตลอดเวลาเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเธอเองและความถูกต้องถ้า เป็น ค่ะ
คำที่เขาพูดกันสำนวนก็คือเธอสู้อย่างหมาจนตรอกแล้วล่ะครับ
เพราะว่าเธอรู้สึกว่าทำกับเธอขนาดนี้
แต่ต้องขออภัยในช่วงนี้อาจจะปล่อยเสียงมินนี่สั้นไปหน่อย
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวข่าวเช้าหัวเขียวนะ
จะได้ยินเสียงมินนี่ยาว ยาวทุกประเด็นเลย

ว่าจะตอบทุกคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัว

เราคิดว่าลักษณะแบบนี้พูดแบบนี้โกหกเปล่า

อนะเอาลองลองตัดสินใจดู

เพราะว่าพ่อหนูนี่แหละที่ทำให้ท่านเดือดร้อน